คุณผู้ชมคะให้ดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมาก
เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าภายในห้างสรรพสินค้าแถวบางแก้วสมุทรปราการ ครับ
มีผู้ชายคนนึงเอามีดไปแทงผู้หญิงคนนึง
กระหน่ำแทงแปดแผลจนเขาเสียชีวิตนะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้ชายคนนี้เป็นอดีตแฟน
ตั้งใจจะมาทำร้ายแฟนใหม่ของผู้หญิง อ่า
แต่ไม่เจอเจอตัวผู้หญิงก็เลยทะเลาะกัน
แล้วดูสิคะก่อเหตุแบบนี้กลางห้าง

กลางห้างค่ะคุณผู้ชมคนก็ตกอกตกใจผู้หญิงก็หลบ
พยายามจะวิ่งหลบไปหลังเคาน์เตอร์ ครับ
เนี่ยตามไปกระหน่ำแทงเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ

ค่ะแบบเห็นเงื้อมือแทงแล้วแบบ
โอ้โหน่ากลัวมากจริงน่าเห็นใจผู้เสียชีวิตนะคะ

นางสาวมารีอายุสามสิบสี่เขาทำงานอยู่ในฟู้ดคอร์ท
เธอพยายามจะวิ่งไปหลังเคาน์เตอร์คิดเงิน
แต่ผู้ชายที่ก่อเหตุตามไป
คนก่อเหตุชื่อว่านายชนะวันชมพูเมืองค่ะ

โอ้โห คือมันจะมีจังหวะที่ตัวฝ่ายหญิงเขาล้มลงไปนอนนิ่งกับพื้นอะ

นี่แสดงว่าตอนที่วิ่งตามมาทันตอนที่เธอวิ่งหนีมาแล้ว

ตำรวจสพบางแก้วไปตรวจสอบค่ะ
นางสาวมารีนอนหงายจมกองเลือดอยู่ที่พื้นข้างเคาน์เตอร์คิดเงิน

ถูกแทงเหนือราวนมซ้ายหนึ่งแผล
เหนือราวนมขวาสองแผล
หน้าท้องฝั่งซ้ายหนึ่งแผล

รวมแล้วแปดแผล
ก็ต้องใช้คำว่ากระหน่ำแทงจริง
นายชนะวันผู้ก่อเหตุก็ถูกจับได้ในห้างอะค่ะ
นำตัวไปโรงพักบางแก้ว

บอกว่าเคยคบกับนางสาวมารีปีกว่า

ก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมเขาบอกเลิก

ก็นางสาวมารีรับไม่ได้ที่ผมเสพยาแล้วดื่มเหล้าอย่างหนัก

นายชนะวันผู้ก่อเหตุบอกว่าแต่ผมยังโทรคุยกับเขานะ

นางสาวมารีไปคบกับผู้ชายคนใหม่แล้วดันมาเป็นลูกน้องเขา
เป็นรุ่นน้องเขาเคยทำงานด้วยกัน
ชื่อว่านายจิรศักดิ์หรือในนิว มันหยามกันชัด
ไปคบกับรุ่นน้องเขาได้ยังไงมันหยามศักดิ์ศรีกันชัด
นายชนะวันผู้ก่อเหตุบอกว่าโทรหาในนิวนะคะ

มามาเคลียร์กันจะนัดเคลียร์
แต่ในนิวก็ยังจะไปรับฝ่ายหญิง
ก็เลยตัดสินใจซื้อเหล้าดื่มจนหมดขวดเตรียมมีดมาเลย
ค่ะ เหน็บเอวมาเลยค่ะ มาตั้ง โอ้โห

ตั้งใจจะง้อ จะ อืม

ซะเลย เขาถามว่า คบกับคนนี้ใช่ไหมซึ่งเป็นรุ่นน้องก็เลยบอกว่าคนเยอะแยะทำไมไม่ไปคุย

แต่ผู้หญิง

วิ่งหนีผม ใช่ผม อ่าเราก็เลยวิ่งไล่แทง

ขนาดนั้นครับ เมาครับ แล้ว

ขนาดนั้น ก็รักครับ รัก

พูดไม่ดีกับผม เลิกกันเพราะผม

คนใหม่ผมไม่ยอม ดูคำพูดของ
ผู้ก่อเหตุสิคะ โอ้โหไม่ ครับ

คือทีมข่าวก็ได้คุยกับ

ขังอะเจ้าตัวก็น่าเครียดบอกแค่
เสียใจ ขอโทษครอบครัวของ
ผู้เสียชีวิตขอโทษครอบครัวของ
ตัวเองแล้วตอนนั้นน่ะเดินผ่านในนิว

นสาวอะนะคะแล้วก็ครอบครัวของ

ครัวของอดีตแฟนสาวเกือบแล้ว

เนี่ยค่ะ พูดหน่อยพี่ เราทำไปเพราะอะไรพี่หึงหวงหรืออะไร อยากจะขอโทษญาติอะไรเขาไหม

ที่เกิดขึ้นครับ ตอนนี้เราความรู้สึกเรา

กระบวนการที่เราจะเข้าสู่เนี่ยหลังจากนี้จะดูแลครอบครัวและลูกเขายัง
ด้วยนะฝั่งนู้นนะ
ลูกเค้าอยู่น้ำกลางลูกเค้าอยู่น้ำกลาง
ตอนนั้นเราคิดไหมที่ที่เราทำลงไปเราคิดไหม

ใช่ไงวิธีการตอบน้ำเสียงสีหน้าของผู้ก่อเหตุแบบ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวได้คุยกับในนิว
เขาเล่าให้ฟังว่าเพิ่งคบกับนางสาวมารีผู้เสียชีวิตได้แค่เดือนเดียว
ระหว่างคบกันตัวผู้ก่อเหตุนายชนะวันคมคู่นางสาวมารีตลอดเลยค่ะ
ช่วงเช้าวันนี้ก็โทรมาท้ายิง

บอกแลกกันไหมคนละแม็กซ์ สองทุ่มมาเจอกัน

นี่นะคะแต่ตัวฝ่ายหญิงเขาก็ห้ามบอกอย่าไปยุ่งเลย
ห้ามไว้อะแต่สุดท้ายอ้าวกลายเป็นว่าตัวคุณมาลีฝ่ายหญิงถูกแทงตาย
ผมบอกว่าทางผู้ชายคนเก่าโทรไปบอกเขาว่าให้ไปด้วย

เพราะว่ามันคุ้มเหรอว่าถ้าอีกคนนึงมีเรื่อง
อีกคนนึงติดคุกอีกคนนึงนอนโรงพยาบาลอีกคนนึงตาย
มันไม่คุ้ม ก็กล่าวว่าแม่ก็ไม่อยากไป

แล้วก็มาตอนประมาณสิบทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงทุกวันเขาจะโทรมา

เขาก็จะบอกคิดถึงกินข้าวยัง

ผมรู้มาตลอดว่าวันหนึ่งเขาต้องมา
แต่ถ้าผมอยู่ผมก็ไม่ยอมให้เขาเจ็บ คุณผู้ชมคะเราได้ข้อความแชทที่นายชนะวันผู้ก่อเหตุคุยกับนางสาวมารีผู้ตายอะค่ะในเชิงตัด
เพาะ คุยในลักษณะที่ว่าเลิกกันเจ็บเจียนตายไม่ใช่เพราะตัวเองเป็นต้นเหตุขอโทษที่ทำให้เดือดร้อนขอให้โชคดีตั้งใจว่าจะบวช ตัวคุณมารีผู้ตาย

เขาก็จะพยายามบอกว่าให้จบกันแบบดีอะ

ก็เนี่ยมีภาพการคุยกันแบบนี้

ก็บอกว่าน้องสาวอยู่เมืองไทยมาสิบกว่าปี
มีลูกชายสามคนฝากเลี้ยงเอาไว้ที่กัมพูชา
เคยเล่าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุชอบขู่ฆ่า
เวลาทะเลาะก็จะขอเลิก

สุดท้ายกลายเป็นว่ามาเสียชีวิตจริง
พ่อแม่ที่กัมพูชารู้ช็อกไปเลยค่ะ
โทรบอกเลิกกับมันเนี่ยมันจะคูค่าคูอะไร
เป็นคนไทยครับ
ว่าผมก็เลยบอกว่าถ้ามันพูดขนาดนี้อย่าไปคบกับมันเลย
สะเทือนใจพี่พูดอะไรไม่ออกเลย

แจ้งบอกพ่อมาแล้วเรียบร้อยแล้ว พ่อไปที่บ้านข้างนอกเลย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าไปซื้อข้าวจุดที่ขายอาหาร

กำลังทำอาหารอยู่เห็นว่าทะเลาะกับผู้ก่อเหตุเสียงดัง
แล้วนางสาวมารีก็วิ่งหนีไปที่เคาน์เตอร์เก็บเงินผู้ก่อเหตุชักมีดออกมา
แต่ไปติดแผงกั้นเพราะว่าเคาน์เตอร์ยังไม่เปิดตัวตัวเขาเองที่ให้ข้อมูลกับเรา
นะคะกับตัวพ่อครัวรวมถึงรอปภและตำรวจก็คุยกันว่าจะช่วยเหลือ
ยังไงดีเพราะว่าตอนนั้นน่ะตัวนางสาวมารียังไม่ตาย
ก็ตัดสินใจเหมือนกับไปเตะมีดออกจากมือผู้ก่อเหตุนะคะอืม
แล้วก็ช่วยกันควบคุมตัวผู้ก่อเหตุรอจนตำรวจมาถึง ผู้ก่อเหตุพูดว่า
ถ้าเจอชู้ก็จะแทงให้ตายอีกคนคือกระหน่ำแทงฝ่ายหญิง
แต่เขายังแบบยังหายใจรวยรินยังไม่ทันเสียชีวิตทันที
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่ามันเป็นภาพที่เศร้าใจมาก

แล้วกลายเป็นว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้สลดเลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
กลับพูดว่าถ้าเจอชู้จะแทงให้ตายอีกคน
เตะที่มือเขาเลยครับ ผู้หญิงก็วิ่งออกมาปุ๊บเหมือน

แล้วก็ผู้หญิงเอาไปชนตรงเคาน์เตอร์ที่เขาปิดอยู่

ชนปุ๊บผู้ชายเขาก็ชนจับจ้วงจ้วงทิ่มเลยครับ
เหมือนว่าผู้หญิงเขาเริ่มแบบไม่มีลมหายใจแล้วว่า
เขามาทำภารกิจมาเพื่อแค่นี้

แล้วผมก็วางแผนกับพี่ผู้ชายคนนึง
บอกเขาว่าพี่เดี๋ยวช่วยผมชาร์จได้ไหมผมคนเดียวไม่ไหว
เออก็คือพี่ผู้ชายเขาก็เตะมีดออกมา
กับพี่ผู้ชายก็คือ จับล็อกเขาถืออย่างนี้ถือเฉยๆครับผมไม่ทำ อะไร ใช่พี่ ผู้ชาย เตะที่มือเขาเลย ใช่ประมาณนั้นเขาจะฆ่าตัวของตัวที่เป็นที่เป็นชู้เขาด้วยนะถ้าเกิดเขา เห็นอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ผมฟังมานะ เขาเขา วางเหรอเขาวางมีดลง คือเดินไปเตะเลย เดิน ไปเตะที่มือเขาเลย เหมือนเขายอมแล้ว อืม
ก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุที่อ้างแล้วก็ใช้คำว่า
ชู้นะคะซึ่งจริงแล้วผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเลิกกันไปแล้วนะคะ
จะไปอ้างใช้คำว่าชู้มันก็คงไม่ได้อะ

เขามีแฟนใหม่แล้วแล้วผิดตรงไหน
ตำรวจก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของผู้ก่อเหตุนะคะ ครับ

แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมผู้ก่อเหตุคนนี้พอไปดูประวัติย้อนหลังนะ
เพิ่งพ้นโทษมาปีหกสอง ความผิดฐานพยายามฆ่า

แล้วตอนนี้คือฆ่าคนตายเลยอะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ผมก็ไม่รู้ว่า

ถูกตามตื้อไม่เลิกหรือว่าฝ่ายชายที่เป็นแฟนใหม่
แล้วก็ถูกขู่แล้วก็ถึงขั้นนัดจะมาท้ายงท้ายิงเนี่ย

มันอาจจะทำให้คนนี้เขาไม่กล้าก่อเหตุถึงขนาดนี้

เพราะมันยังไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เหมือนหลายกรณีที่บอกไปแจ้งความแต่มันก็ยังไม่มีเหตุอะ ก็เนี่ยเหมือน